วันนี้นะคะเป็นการประเดิมการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดที่จังหวัดสตูลค่ะ
ซึ่งทีมชาติไทยลงแข่งขันไปเมื่อช่วงเช้านะคะแล้วก็เก็บชัยชนะได้ด้วยค่ะ

ทีมไทยหนึ่งนะคะทีมวางอันดับที่หนึ่งของรายการ
ที่มีนัทธนนอินเขียวจับคู่กับเศรษฐวัฒน์เพชรสวัสดิ์

ซึ่งนัดต่อไปนะคะทีมไทยหนึ่งก็จะไปพบกับญี่ปุ่นสองค่ะ
จับคู่กับคณิตถาหงพักจะพบกับอินโดนีเซีย
ซึ่งทั้งสองคู่นี้นะคะไทยรัฐทีวีนะคะ
ตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ
แล้วก็สามารถชมบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
เวลาเที่ยงคืน สิบ นาทีค่ะ